มีชายปริศนาเนี่ยอยู่ดีใช้มีดปลายแหลมบุกเข้าไปแทงหนุ่มคนหนึ่งในร้านสนุกเกอร์นะคะ

เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาในร้านคลอเคลียร์
ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเร่งประถมพยาบาลค่ะ
เพราะว่าเขาถูกชายไม่ทราบชื่อและไม่ทราบว่าเป็นใครด้วยนะคะ
จากการตรวจสอบพบว่าที่เกิดเหตุเปิดเป็นโต๊ะสนุกเกอร์ มีของชำพร้อมเครื่องดื่มจำหน่ายค่ะ
พอไปสอบถามนายสามารถเปี่ยมช่วยเป็นเจ้าของร้านซึ่งยังอยู่ในอาการมึนเมาด้วยเนี่ยบอกว่า
ขณะเกิดเหตุเขาและคนเจ็บก็นั่งกันอยู่ที่หน้าร้าน
และช่วงเกิดเหตุเป็นจังหวะที่มีลูกค้าคนหนึ่งมาสั่งน้ำปั่น
เขาก็เลยหันหลังไปทำน้ำปั่นให้ลูกค้าเนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยไม่ทันเห็นเหตุการณ์ก่อนหน้าว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มาได้ยินเสียงอีกทีก็คือทะเลาะกันแล้ว
หันกลับมาค่ะก็เห็นนายนัทธีเนี่ยถูกแทงจนบาดเจ็บ
แล้วก็ไปนอนกองอยู่กับพื้นส่วนคนแทงเนี่ยคือหลบหนีไปแล้วนะคะ
วันนี้ทีมข่าวค่ะก็เลยลงพื้นที่ไปที่สพลำปัม
ไปพบร้อยเวรเจ้าของคดี
ซึ่งก็เรียกตัวนายสามารถเจ้าของร้านที่เกิดเหตุมาสอบปากคำอีกรอบนึง

ก็เลยทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายโพนอายุสามสิบสี่ปีเป็นญาติในสามารถนะคะ
บ้านก็อยู่ตรงข้ามกันกับผู้บาดเจ็บนี่แหละ
ก่อนเกิดเหตุทั้งสองคนมีปากเสียงกันที่ร้าน

อันนี้ต้องไปฟังเสียงของเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ มาถึงทะเลาะเถียงกันเหรอคะ ครับ น่าจะนิดนึงแล้วก็ อืมแล้วก็แทงเลยเขาเถียงเรื่องอะไรกันรู้ไหม ไม่ได้ยินไม่รู้ ชื่อเล่นชื่ออะไรอะคนก่อเหตุ ชื่อเล่นชื่ออะไรคนก่อเหตุ คนก่อเหตุก็ชื่อพล ชื่อพลใช่ไหมบ้านอยู่ตรงไหน
นะคะก็ไม่ทันได้เห็นเหตุการณ์จริงก็เลยตอบไม่ได้นะคะ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน

เรื่องการแจ้งข้อหาเนี่ยก็ต้องดูว่า
ที่แทงไปเนี่ยคือถูกจุดสำคัญไหม

เพราะว่าถ้าสาหัสแล้วถูกจุดสำคัญเนี่ย
คือข้อหาจะกลายเป็นพยายามฆ่า
แต่ถ้าหากว่าผู้บาดเจ็บอาการไม่สาหัส

ก็ต้องเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายแทนนะคะ